เดือดไม่หยุดเฉือนแต้มคว้าชัย

แลกเข่ากับสายฟ้าแลบสิทธิ์ครูไทย

บูแลกกับฟ้าใสช้างไทยยิม

ท้าดวลกับไตรรัตน์สอตะวันรุ่ง

แสงอุทัย รัชดาวรีสอร์ท สามสิบหก
อัดกับปานเพชรพาราดอนยิม

มาติอุสภูเก็ต Elite Fight Club
สับศอกกับอาเมดโอเซฟ

นาฬิกาไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
บูมันโหดแน่นอน